คะแนนสะสมไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับ
ในประเภททีมหญิงสุธิดาภูลพัฒน์และกัญญาพรเบื้องบนจบอันดับ สามสิบเจ็ด
ส่วนทีมชายนะครับนาวีธรรมสุนทรและนัทบุตรมารสี
ลงแข่งในรอบจัดอันดับได้อันดับที่ สี่สิบสี่
ทั้งสองทีมยังไม่ได้โคต้าไปโอลิมปิกนะครับ
ต้องไปลุ้นต่อในรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จีนเดือนธันวาคมนี้ครับ